สาวร่างเล็กกันบ้างดีกว่านะคะ
ใบเตยสุวพิษคนนี้เนี่ยเป็นแฟนสาวของพี่ป๊อปโปเตโต้

นี่ปีใหม่ลุคใหม่เลยค่ะ

เพราะว่าต้องมารับบทใหม่สุดท้าทาย

ประกบกับสายป่านอภิญญาลุคใหม่แบบเนี้ยพี่ปั๊บ
คอมเมนต์ว่ายังไงบ้าง แล้วเมื่อร้ายเมื่อไหร่นะคะ จะถึงคิววิวาห์สักที ถ้าพี่ปั๊บเนี่ยจู่โจมมาเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานใบเตยว่าไงจ๊ะ น้องใบเตยเจอตอนปีใหม่ยังผมยาวอยู่เลยนี่ผมสั้น

ไปตัดที่ญี่ปุ่นก็คือไปเที่ยวพอดีแล้วเราก็รู้สึกว่าโอเคมันปีใหม่แล้วเนาะ
แล้วก็อยากจะลองเปลี่ยน อะไรใหม่ดูบ้างก็เลยตัดผม
พี่ป๊อปเหรอคะดีค่ะพี่ป๊อปเขาก็แฮปปี้

ก็โอเคเหมือนเดิมก็โอเคอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็อ้าว ชมหน่อยก็ได้

ก็มีนะคะเขาก็มีพูดพูดพูดบ้าง
นี่ก็มีพูดบ้างคบกันมาหลายปีแล้ว